คุณผู้ชมดูข่าวนี้หน่อยนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นช่างตัดผมค่ะ
อยู่เดินปรีเข้าไปต่อยลุงที่เก็บค่าบริการหน้าห้องน้ำ
แต่ลุงคนนี้แกเป็นผู้พิการแขนขาดครับต่อยต่อยต่อย
ไม่ยั้งไม่พอผลักแกเข้าไปด้านในชักมีดพระออกมา
ฟันจนเลือดอาบตะโกนด่าหลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
หลายคนตกใจว่าทำไมคนที่มือดีแขนดีถึงมาทำร้ายคนพิการแบบนี้

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพชายสวมเสื้อสีดำขี่รถจักรยานยนต์มาพร้อมกับเด็กสามคน
จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านที่ให้บริการห้องน้ำแล้วถูกลุงเก็บค่าบริการต่อว่าที่จอดรถขวางทาง
ก่อนที่เขาจะขี่รถออกไปแต่หันกลับไปมองหลายครั้งเพราะไม่พอใจที่ถูกด่าทอ
เหตุการณ์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่อยู่อยู่ชายคนนี้กลับเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ขี่ย้อนกลับมาคนเดียว
และพูดพร่ำทำเพลง สาวหมัดใส่คนเก็บค่าบริการห้องน้ำแบบไม่ยั้ง
พร้อมกับดึงมีดพระออกมาข่มขู่ก่อนผลักลุงเข้าไปด้านในแล้วใช้มีดฟันจนเลือดอาบ
หลังก่อเหตุยังเดินกลับมาขี่รถจักรยานยนต์อย่างใจเย็นและตะโกนด่าทอลุงผู้บาดเจ็บ
แล้วขี่รถหลบหนีไปเพราะดีที่พลเมืองดีใกล้จุดเกิดเหตุ
เห็นเหตุการณ์รีบนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
เหตุอุกอาจครั้งนี้เกิดขึ้นที่ท้ายตลาดแม่สมนึก ตำบลเพิ่มพูนทรัพย์
อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีทำให้นายนิรันดร์ชื่นชอดหรือลุงชัย
คนเก็บค่าบริการห้องน้ำได้รับบาดเจ็บถูกฟันเข้าที่ศีรษะสามแผล
ดั้งหักอาการสาหัส ส่วนผู้ก่อเหตุชื่อนายวสันต์พันพฤกษ์
หรือบังเซะอายุ สามสิบสาม ปี ช่างตัดผมและเป็นคนในพื้นที่
หลานของผู้บาดเจ็บเล่าว่าช่วงเกิดเหตุไม่เห็นเหตุการณ์
พอได้ยินเสียงชาวบ้านแตกตื่นจึงวิ่งออกมาดู
พบลุงชัยได้รับบาดเจ็บมีเลือดเต็มหัวก่อนจะรู้ว่าถูกฟัน
จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลยอมรับว่าลุงชัยเป็นคนพูดจาเสียงดัง
เพราะเคยประสบอุบัติเหตุแขนซ้ายขาดสมองได้รับการกระทบกระเทือน
จึงกลายเป็นคนพูดจาไม่ค่อยน่าฟังซึ่งปกติคนในตลาดจะทราบกันดี
ตกใจมากค่ะคือว่าสงสารเขาด้วยเพราะเขาเป็นคนที่แบบมือพิการมีข้างเดียว
แล้วเขามีปัญหาด้านสมองแล้วอะค่ะคือคนแถวนี้เขาจะรู้กันดีว่า
เขาไม่ค่อยปกติเขาก็จะเป็นคนที่ พูดจากระโชคโคกห้ากอะค่ะ
เจ้าของร้านตัดผมที่เป็นนายจ้างของนายบังเซะยอมรับว่า
ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้บังเซะโทรศัพท์มาเล่าให้ฟังว่า
ใช้มีดฟันคนในตลาดยอมรับว่าตกใจมาก
และพยายามเค้นถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่บังเซะอ้างว่าถูกลุงชัยด่าด้วยคำพูดที่หยาบคายจนทนไม่ไหว
หลังจากพูดคุยกันเมื่อวานบังเสียยืนยันว่าจะเข้ามอบตัว
แต่พอวันนี้ก็ไม่สามารถติดต่อได้แล้ว
ขนาดเขามาอยู่กับเราอะเวลาทำกับข้าวหรือว่าซื้อน้ำซื้ออะไรอะ คือเขาช่วยจ่ายตลอด อืมเขาไม่ได้เป็นคนใจร้ายอะไรนะจริงๆอะ คือบางทีลูกค้าแบบปิดร้านสองทุ่มใช่ไหมลูกค้าโทรมาบอกเฮ้ยกูสองทุ่มครึ่ง นั่งรอนะเปิดประตูไว้อันเดียวอะเพื่อจะนั่งรอลูกค้าคนนั้นอะ ขณะที่ภรรยาของบังเซะปฏิเสธ

รับว่าตำรวจออกหมายเรียกสามีแล้ว

และขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านทันที

ได้เข้าแจ้งความไว้ที่สพชายาเอาไว้แล้ว

คำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
และอยู่ระหว่างไล่ล่าติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป